ตำรวจก็ต้องคลี่คลายให้ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
เขาบอกว่ามีการลวงออกมาฆ่า
เพราะว่ากลุ่มคนร้ายโทรศัพท์นัดผู้ชายคนหนึ่ง
ให้ออกมาพร้อมกับภรรยาเพื่อจะมาคุยธุระด้วย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
คนร้ายซ่อนอยู่ในสวนยางพารายิงถล่มรถคันนี้พลุนเลย
ตัวของผู้ชายที่ขับรถก็ฝืนใจในการขับรถ
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนี่คือสภาพรถก่อน
เราเล่าถึงเรื่องราวการถูกยิงกันก่อน
เพราะว่าเรื่องนี้มีความเชื่อมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาหนึ่งนัดอาการสาหัส
สูหน้าหูอายุยี่สิบสองปีภรรยาที่นั่งรถไปด้วยเนี่ย

แต่คุณตำรวจตรวจสอบรถกระบะทะเบียนบใบไม้มมสามสองสามสี่กระบี่
คุณโอ้โหรูกระสุนเต็มรถไปหมดเลยรอบคันเลยนะฮะ
โดยเฉพาะฝั่งคนขับพบปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ใต้โคนต้นปาม
จำนวนถึงยี่สิบแปดปลอกบริเวณใต้เสาไฟฟ้าพบรังกระดาษเปล่าหนึ่งใบ
รังกระดาษเนี่ยมันมีความหมายทางคดีด้วยนะนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายในรังกระดาษครับ
ทีนี้ตำรวจสอบปากคำครับคนที่รอดชีวิตมาอย่างปฏิหาร
ก็คือนางสาวมณฑการภรรยาของผู้บาดเจ็บซึ่งนั่งรถไปด้วย
ถูกยิงสะรถพลุนแต่ตัวเธอเองไม่เป็นอะไรเลยคุณ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสันทัศน์สามีได้รับโทรศัพท์
คนรู้จักนัดให้ขับรถออกมาเพื่อจะคุยธุระกันที่จุดเกิดเหตุ
เมื่อมาถึงนายสันทัศน์ได้ชะลอรถกำลังจะจอดข้างทาง
ใดนั้นเองก็มีเสียงปืนดังสนั่นแล้วครับออกมาจากสวนปามข้างทาง
โดยคนร้ายยิงถล่มใส่ชนิดที่ว่าโอ้โหนับไม่ทั่วเลยว่ายิงกี่นัด
นายสันทัศน์นะครับยังฝืนเจ็บคุณเพราะจริงถูกยิงไปแล้วนะ
ฝืนเจ็บเร่งเครื่องรถหลบหนีออกมาแล้วจอดขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เพราะว่าตนเองถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาอาการสาหัสนะครับ
ก็ขับหนีออกมาได้ถึงประมาณสี่กิโลเมตรนะคุณ
จากข้อมูลของตำรวจอย่างที่บอกไปว่ามันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะตำรวจบอกข้อมูลมาแบบนี้นะครับว่านายสันทัศน์ผู้บาดเจ็บ
เป็นหนึ่งในกลุ่มนักค้ายาเสพติดที่ตำรวจติดตามพฤติกรรมอยู่ด้วย
และคืนเกิดเหตุคาดว่าสายส่งยาน่าจะโทรเรียกนายสันทัศน์ออกมารับของ
ที่อยู่ในรังกระดาษวางไว้ริมถนน

นายสันทัศน์ให้ภรรยาลงไปเก็บของในรังกระดาษ
จังหวะนั้นคนร้ายก็รัวยิงใส่รถของนายสันทัศน์ทันที
พอสิ้นเสียงปืนตัวภรรยาจึงวิ่งขึ้นรถ
แล้วก็นายสันทัศน์พาขับรถหลบหนีออกมา
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าปมเหตุน่าจะมาจากการขัดแย้งในธุรกิจผิดกฎหมาย
เรื่องของการคลี่คลายคดีเกี่ยวกับยาเสพติดตำรวจก็ต้องทำไปนะคุณนะ
แต่ทีนี้คนก็ถามว่าโอ้โหสองคนนี้รอดชีวิตปฏิหารมาได้ยังไงนะครับ
ตำรวจเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบกระเป๋าสะพายของนายสันทัศน์คนเจ็บนะครับ
ตำรวจสพอ่าวลึกที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องลางของขังนะคุณนะ
เขาบอกในกระเป๋าของผู้บาดเจ็บมีเพชรหน้าทั่ง ขนาดเท่าปลายนิ้วโป้ง
ซึ่งถ้าตามความเชื่อนะคุณเชื่อว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์
มีอิทธิฤทธิคล้ายกับเหล็กไหล

ใช่ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยหนังเหนียวเลยนะฮะ
เรียกอีกอย่างว่าเพชรเมืองคนทันหรือว่าเพชรเมืองลับแล
ของดีที่มีสรรพคุณร้อยแปดประการมีพุทธคุณอยู่ยงคงกระพันธ์
ป้องกันคุณสัยเสนียดจันรัยป้องกันพูดผี
หากพกติดตัวจะแคล้วคลาดอันตราย
ทำให้หลายคนบอกว่านี่หรือเปล่าที่เป็นวัตถุมงคล
ที่ทำให้นายสันทัศน์กับภรรยารอดชีวิตมาได้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวไปถามพระครูวิทิตศาสนกิจ
หรือว่าหลวงพ่อลวยแห่งวัดทุ่งสันติธรรม
ตำบลเขาครามพระเกจิชื่อดังของกระบี่เขานะฮะ
ก็ท่านให้ข้อมูลบอกว่าเพชรหน้าทั่งเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์

คนที่มีแร่กายสิทธิ์ชนิดนี้ไว้ในครอบครอง
จะต้องปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมด้วย
โดยยึดข้อห้ามสามอย่างคือห้ามด่าบุพการี
โกหกและห้ามลักเล็กขโมยน้อย
ซึ่งหากปฏิบัติไม่ได้ผู้ครอบครองก็จะมีอันเป็นไปด้วยเช่นกันนะครับ
ความเชื่อก็ว่ากันไปแต่ที่สนใจคือเรื่องของคดี
ว่านายสันทัศน์ผู้บาดเจ็บและภรรยาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็เป็นคนที่ทางตำรวจต้องการตัวด้วยหรือไม่
นะครับก็ให้ตำรวจสพอ่าวลึกของกระบี่